หนุ่มใจกล้าคนหนึ่งคุณผู้ชม

ไม้กั้นก็ลงไม้กั้นมันกั้นได้แค่รถ

รถไฟพยายามเปิดหวูดแล้วแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไปชมเลยครับ

ไม่ได้ยินหรือไม่เห็นหรือว่าไม่แคร์คะ?

ที่รถไฟจะถึงแล้วเขาถึงรู้สึกตัวว่าเฮ้ยมันต้องหลบ

คือมันกระชั้นชิดมากมากเลยคุณผู้ชมนะครับ

ซึ่งเป็นพนักงานของการรถไฟนี่แหละนะฮะ

คือเขาเห็นแล้วว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น
เขาเปิดบูดแล้วแล้วมีชายคนนี้เดินอยู่

เดินตัดหน้าขบวนรถไฟ

ขณะที่รถไฟกำลังจะจอดที่สถานี

ครั้งหน้าอาจจะไม่โชคดีแบบนี้นะครับ

ให้ชมอีกหนึ่งคลิปเกิดขึ้นที่สุราชธานีครับ
เนี่ยฮะ นี่แหละครับ

ต้องต้องบอกว่ารถเก่งที่จอดอยู่เนี่ย

คือรถกระบะมาจากไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันรถ
เก่งคันนี้ออกจากซอยไปจอดรอจะเข้าทางหลัก

รถกระบาดส่งของพุ่งมาจากไหนก็ไม่ทราบ

หมุนไปทับรถเก่งคันนี้แบบเต็มเลยครับ

อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อเช้าของเมื่อวาน
บนถนนรัชดาวัดม่วง

ผู้หญิงสองคนที่มารถเก่งคันนี้

ส่วนคนขับรถกระบาดที่เป็น

บาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ

เราก็บาดเจ็บได้เหมือนกันนะฮะ